เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ สมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตค่ะ สามารถที่จะดักจับภาพ แล้วก็ถ่ายภาพนากเอาไว้ได้ ซึ่งนากถือว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์และก็หายากในไทยนะคะโผล่ตัวชุกชุมอยู่ที่บริเวณลุ่มแม่น้ำอิง ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งชาวบ้านก็อยากจะอนุรักษ์ไว้ นี่ค่ะคือภาพที่สมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิต ได้มีการใช้กล้องดัก
สัตว์สามารถจับภาพนาคเอาไว้ได้นะคะ ซึ่งจับภาพได้บริเวณริมฝั่งแม่น้ำอิง บ้านวังศิลาตำบลสันมะค่าอำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็มีการใช้เวลาในการตั้งกล้องประมาณสัก สามสิบ วัน ในช่วงเดือนมกราคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ จนกระทั่งพบนาคอาศัยอยู่ในบริเวณแม่น้ำอิงแบบชุกชุมจำนวนเยอะมาก

สัตว์บกแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยนมหากินปลาแล้วก็อาศัยอยู่ในแม่น้ำด้วยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเชื่อว่าหลายคนก็คงอยากจะอนุรักษ์นาคให้อยู่คู่รุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อไปนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ชาวจังหวัดเชียงรายแต่เชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงอยากจะอนุรักษ์สัตว์อื่นๆ
ให้อยู่คู่เมืองไทยของเราด้วย ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ